คุณผู้ชมครับมาต่อที่เรื่องของพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์กันบ้าง
ช่วงนี้หน่วยงานของรัฐนั้นต้องการจะให้พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์เหล่านี้เข้าไปสู่ระบบอย่างเป็นทางการมากขึ้น
แต่ว่าพ่อค้าแม่ค้าก็บอกว่าแหมถ้าเกิดเข้าไปแล้วต้องเสียภาษีเพิ่มขึ้นแพงขึ้นหรือเปล่า
วันนี้เรามาฟังกันกับคุณวิกฤตธิระวรรณรัฐนะครับ
เป็นผู้อำนวยการสายงานวิจัยบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวง
ก็สกายเข้ามาสดกับเปิดโลกเศรษฐกิจนะครับ

เข้ามาสู่ระบบอย่างถูกต้องหรือไม่มีคำแนะนำอย่างไรบ้างไหมครับ
จริงๆในส่วนของตัวธุรกิจตรงนี้นะครับ
มันก็จัดได้ว่าเป็นสตาร์ทอัพชนิดหนึ่งนะครับ
แล้วก็ในส่วนของตัวภาครัฐเองเนี่ยก็มีความต้องการที่จะสนับสนุนอยู่แล้วนะครับ
ซึ่งก็ต้องบอกว่าประโยชน์ที่เห็นได้ชัดที่สุดเนี่ยกับการเข้ามาจดทะเบียนนะครับ
กับทางกระทรวงพาณิชย์เองเนี่ยเห็นได้ชัดก็คือในเรื่องของความน่าเชื่อถือของสินค้านะครับ
ซึ่งอย่างล่าสุดเองเนี่ยนะครับก็มีในเรื่องของตัวเลขของผู้ประกอบการที่เข้าไปจดทะเบียนเนี่ย
แล้วก็ขึ้นกับทางกรมการค้าของเราแล้วเนี่ยก็ประมาณสัก หมื่นเจ็ดพัน รายนะครับ
ทางภาครัฐเองยังคงมีการสนับสนุนครับให้มีการเดินหน้าจดทะเบียนไปอย่างต่อเนื่องนะครับ
แล้วก็ในส่วนนี้ก็ต้องบอกว่าผลประโยชน์ที่ได้รับนั่นก็คือความน่าเชื่อถือนะครับของ การขายสินค้าของเราเป็นหลัก
ส่วนในเรื่องของตัวความกังวลกันว่าพอจดทะเบียนไปแล้วเนี่ย
อาจจะโดนในเรื่องของตัวภาษีหรือสรรพากรมีการตรวจสอบก็ต้องบอกว่ายังไงก็หนีไม่พ้นหรอกนะครับ
ในเรื่องของการถูกตรวจสอบนะครับแล้วก็ในเรื่องของการขึ้นทะเบียนให้ถูกต้องแล้วเนี่ย
ผมเชื่อว่าการเสียภาษีอย่างถูกต้องน่าจะเป็นประโยชน์มากกว่า
เพราะว่าถ้าใครนะครับโดนในเรื่องของตัวผลกระทบจากการต้องเสียภาษีย้อนหลังรวมกับดอกเบี้ย
ก็จะเห็นได้ชัดนะครับว่าต้นทุนที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่คุ้มค่าเอาซะเลยนะครับ
แสดงว่าคุณวิกฤตมองว่าการที่ผู้ประกอบการเข้าไปสู่ระบบเนี่ยเป็นผลดีมากกว่าคือเรื่องของความเชื่อมั่นของลูกค้าถูกต้องไหมฮะ
ใช่ครับ นั่นเห็นได้ชัดนะครับกับในเรื่องของความเขาเรียกว่ามีความน่าเชื่อถือของผลิตภัณฑ์ที่เรามีการขาย
ครับครับจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของการชำระภาษีตรงนี้เป็นเงื่อนไขสำคัญหรือเปล่าทำให้ผู้ประกอบการไม่อยากจะเข้าไปหลายคนบ่นมาว่าถ้าเข้าไปแล้วอาจจะมีการเรียกเก็บภาษีเยอะสัดส่วนของการจัดเก็บภาษีตรงนี้มันยังไงกันบ้างนะฮะ
จริงๆแล้วเนี่ยนะครับในเรื่องของตัวอัตราภาษีนะครับที่ทางภาครัฐเนี่ยมีการจริงๆก็มีการสนับสนุนมาโดยตลอดอยู่แล้วล่ะนะครับให้ทุกคนเนี่ยเข้าสู่ระบบอย่างถูกต้องเอ่อแล้วก็ในเรื่องของตัวผลประโยชน์ที่ผมมองว่าอาจจะกลายเป็นแรงจูงใจก็ได้นะครับนอกเหนือไปจากในเรื่องของตัวมาตรการภาษีที่เราอาจจะต้องมีการเสียเพิ่มขึ้นมาบ้างในกรณีที่ยอดขายถึงเป้านะครับเอ่อมันก็อาจจะมีในเรื่องของตัวมาตรการจูงใจอย่างเช่นในส่วนของตัวสินเชื่อที่ทางภาครัฐพยายามสนับสนุนเป็นในลักษณะของซอฟท์โลน
ให้กับทางกลุ่มที่เพิ่งเริ่มต้นทำธุรกิจนะครับตรงนี้ก็อาจจะกลายเป็นว่าถ้าเรามีการจดทะเบียนอย่างถูกต้องแรงจูงใจในเรื่องของการขยายธุรกิจนะครับผ่านในเรื่องของตัวสินเชื่อต่างๆที่อาจจะได้ดอกเบี้ยเป็นพิเศษหรือนะครับในเรื่องของตัวการขยายตลาดไปยังตลาดที่กว้างขึ้นกว่าเดิมในอนาคตเนี่ย

เป็นอย่างดี แล้วก็เข้าสู่ระบบของการจัดเก็บภาษีอย่างถูกต้อง ถ้าถูกเรียกเก็บย้อนหลังอาจจะมากกว่าที่คุณผู้ชมนั้นไปเสียอย่างถูกต้องกับกระทรวงพาณิชย์ก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นความสำคัญที่ต้องทำถ้าเกิดว่าไม่เข้าใจ เก้าถึงสิบเอ็ด มิถุนายนนี้นะครับ ติดตามงานนี้ได้ครับที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับ ก็ไปดูความรู้เรื่อง